อัปเดตเรื่องราวของทีมบุรีรำยูไนเต็ดกันหน่อยนะครับ
เพราะว่าช่วงหลังเนี่ยมีข่าวลือออกมาเยอะแล้วก็หลายข่าวเลยทีเดียวนะครับ
ซึ่งทางสโมสรเองก็ได้ปฏิเสธทั้งหมดที่เป็นข่าวลือ
ซึ่งมีเรื่องอะไรบ้างนั้นเดี๋ยวจะไล่ให้ฟังทีละเรื่องเลยนะครับ
ก็มีข่าวว่ากลุ่มทุนของชิคมันซูเจ้าของสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้
ซึ่งมีกระแสอยู่พักใหญ่เลยนะครับว่าจะเข้ามาซื้อทีมเมืองทองยูไนเต็ด
แล้วก็ได้เบนเข็มไปคุยกับสโมสรไทยลีกในแถบภาคอีสาน
ก็มีข่าวลือแล้วครับว่าอาจจะเป็นบุรีรำยูไนเต็ดหรือไม่ก็นครราชสีมาเอฟซีนะครับ
ล่าสุดคุณเนวินชิดชอบประธานสโมสรบุรีรำยูไนเต็ดนะครับชี้แจงผ่านทางเพจลุงเนวิน
ซึ่งดูแลโดยทีมงานของสโมสรว่าเรื่องนี้ไม่เป็นความจริงแล้วก็ระบุว่าเป็นข่าวที่ไม่สร้างสรรค์เอาซะเลยนะครับ
นั่นคือข้อความของเพจนี้ที่ชี้แจงออกมานะครับ
ส่วนอีกข่าวนะครับที่มีข่าวออกมาว่าบุรีรำนั้นจะขายสุภาชัยใจเด็ดให้กับการท่าเรือ เอฟ ซี ที่เป็นทีมคู่แข่งลุ้นแชมป์
เรื่องนี้ก็เหมือนกันครับบอกว่าไม่เป็นความจริงแต่อย่างใดนะครับโดยสโมสรยืนยันว่าผู้เล่นที่ลงทะเบียนยังอยู่ครบและสุภชัยก็ยังมีสัญญากับทีมอีกนานและมองว่ายังเป็นอนาคตของทีมนะครับ
ขณะที่ข่าวที่ออกมาอีกหนึ่งข่าวก็คือข่าวการยกเลิกสัญญากับรัสมุสยอนสันกองหน้าชาวสวีเดนที่เพิ่งย้ายมาก็บอกว่าเรื่องนี้ไม่จริงเหมือนกันครับและก็ยืนยันว่าอดีตดาวเตะของวอล์ฟบวกในศึกบุนเดสลีกาเยอรมันนั้นจะอยู่กับทีมจนจบฤดูกาลแม้ว่าบุรีรัมย์นั้นจะเริ่มต้นเลกที่สองได้ไม่ดีเท่าไหร่แต่ก็เชื่อว่าผู้เล่นชาวต่างชาตินะครับที่ได้มาใหม่ต้องใช้เวลาในการปรับตัวและเชื่อว่าจะเล่นเข้ากับระบบและจะทำให้ทีมนั้นมี